เราไปดูสีสันกันหน่อยช่วงเกณฑ์ทหาร
ก็จะมีคนได้ทั้งใบดำได้ทั้งใบแดง

แต่ล่าสุดเขามีมิสทหารเกณฑ์

นี่คนชุดแดงมิตรทหารเกณฑ์สองพัน

เป็นมิตรทหารเกณฑ์สองพันยี่สิบนะฮะอยู่ที่อ่างทอง

คุณบุญยฤทธิ์อายุยี่สิบเอ็ดปีนะครับ

ใส่เสื้อผ้าจัดเต็มปากแดงมาเลยครับ

ที่ห้องประชุมแสวงหาจังหวัดอ่างทอง
โอ้โหทำเอาบรรดาหนุ่มนี่นะ

แล้วแน่นอนสภาพเธอก็ไม่ได้เหมือนกับผู้ชายทั่วไปแล้วเธอมีหน้าอกมีสัดส่วนของเธอนะฮะก็ได้รับการยกเว้นสุดท้ายเธอก็ได้รับการยกเว้นแล้วก็เดินทางกลับบ้านไปส่วนหนุ่มๆที่ผ่านเกณฑ์ก็ต้องผ่านการตรวจเลือด แล้วก็เป็นทหารเกณฑ์กันต่อไปนะครับ

น้องมีนเป็นชาวอุตรดิษฐ์และเป็นอดีตนักศึกษาคณะ
คณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ใช่ค่ะเขาบอกว่าเป็นมิสเกณฑ์ทหารสองพันยี่สิบอีกหนึ่งคนเลย
เพราะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นหลักฐานมันทนโทษ
รูปร่างหน้าตาผิวพันธุ์ เป็นนางเอกได้อะและแต่งตัวดูดีอะ
ชาวเน็ตบอกว่าโอ้ยน้องมีนแต่งตัวสวยมากหน้าตาก็สวยนะคะ
เอาน้องมีนโพสต์ภาพใบเกณฑ์ทหารลงในเฟซบุ๊กค่ะ
ซึ่งเธอสื่อว่าเธอผ่านเกณฑ์ทหารปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วนั่นเอง
เธอเป็นนางเอกได้เลยนะหน้าเธอสวยมาก

ไปดูบรรยากาศชายไทยไปเกณฑ์ทหารปีนี้กันหน่อย
โดยเฉพาะคนที่มีความสูงสูงไปไหม

นติเมตรเกินเกินหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตร
นี่ถึงขั้นว่าเจ้าหน้าที่ต้องต่อเก้าอี้ขึ้นไปยืน

ต้องต่อเก้าอี้วัดนะครับไม่งั้นวัดไม่ได้นะครับ
นำภาพนี้ไปโพสต์ระบุข้อความว่า
สูงเท่าไหร่เนี่ยมั่นใจในความสูงของตนเอง
ดีหนึ่งประเภทหนึ่งไหมสีสันเกณฑ์อาหาร สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เออ
โอ้โหเอาวัดรอบอกรอบไหมฮะเนี่ย

เน็ตก็เขียนแซวว่ารูปร่างอาจจะเกินเกณฑ์มาตรฐาน
กองทัพไม่มีเครื่องแบบกับรองเท้าให้
จึงต้องไม่จับใบดำใบแดง

นะครับอย่างไรก็ตามนะฮะก็มีผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่ง
เป็นผู้หญิงเขาเข้าไปเขียนข้อความว่า
เป็นแม่ของน้องผู้ชายคนนี้แหละ
นะฮะแล้วก็ลูกชายเธอก็ผ่านร่างกายแล้ว
สุดท้ายเนี่ยตรวจวัดร่างกายแล้วไม่ผ่านเกณฑ์นะฮะ
ก็ได้ไม่ต้องเป็นทหารนะครับ
นะฮะอ้าวก็ว่ากันไปนะครับนะ

ใครได้เป็นทหารก็รับใช้ชาติกันต่อไป
ยืดอกใส่เครื่องแบบเท่กันไปนะครับ
พักอีกสักครู่นะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ